คุณผู้ชมค่ะจากคู่หวานมาต่อกันที่คู่เพื่อนซีของดิฉันกันบ้างดีกว่านะจ๊ะ

ข่าวข่าวเลิกราของอดีตคนรัก
คือล่าสุดเนี่ยค่ะเหมือนเรื่องมันจะไม่จบนะคะ

เพราะว่าล่าสุดมีการพูดถึงคุณแม่ของคุณน้ำหวาน
ว่ามีส่วนทำให้รักครั้งนี้มันพังลง
มันจะเป็นยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
ถ้าปัญหามันแก้ร่วมกันไม่ได้
เราก็อย่าแก้
เราผ่านการพยายามหวานสู้ได้อีกไหม

แต่ว่าต้องดูเพื่อนร่วมทางเราด้วยว่า

คุณแม่ไม่ได้กระทบในเรื่องของความ สัมพันธ์
ถ้าเขาเจตนาไม่ดีอะค่ะ

หรือมีปัญหาทะเลาะกันแม่ก็จะต้องบอกให้เลิก
นี่ไม่เคยเลยเข้าข้างพี่กวางด้วยซ้ำ ชมนะคะ
ก็อย่างที่คุณน้ำหวานบอกไปนะคะคุณน้ำยานบอก
คุณน้ำหวานบอกนะคะว่าทั้งคู่ตัดสินใจร่วมกัน

ความอดทนของแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากัน

และที่ผ่านมาก็มีทะเลาะเรื่องจุกจิกอย่างอื่นด้วย

ของคุณน้ำหวานเนี่ยค่ะบอกว่ามีส่วนที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากันจริงไหม

แล้วคุณน้ำหวานยอมรับด้วยนะคะว่าที่ผ่านมา

สามคนบ่อยครั้งอยู่ตลอดเวลาแบบนี้อยู่แล้ว
คุณน้ำหวานบอกด้วยนะคะว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน
ถ้าแข็งแรงพอก็จะฝ่าฟันทุกอย่างไปได้

ส่วนเรื่องบ้านเนี่ยค่ะจริงคือที่พี่กวางเขาโพสต์
คือตั้งใจจะโพสต์ขายบ้านอยู่แล้วนะคะ
คือก่อนจะเลิกกันด้วยซ้ำไปนะคะ
ก็เป็นข้อความที่ออกมาเปิดใจล่าสุดเลยนะคะ แล้วค่ะ